ลูกชายคนหนึ่งโพสต์ถึงพ่อที่ล่วงลับจาก
เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
บอกว่า ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกของพ่อครับ

คุณพาสกรพิมพีลูกชายของพันธาเอกอำนาจพิมพี
หนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิต
ซึ่งปัจจุบันก็เจริญรอยตามคุณพ่อนะครับ
ทำงานสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
โพสต์เรื่องนี้หลังจากท่านสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
โพสต์ว่า กลับบ้านเรานะพ่อพ่อคือสุดยอดคุณพ่อ
ภูมิใจในตัวพ่อมากคิดถึงคนบนฟ้า
และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ
คุณพาสกรทิ้งท้ายไว้ว่าหลังจากนี้พ่อไม่ต้องห่วงอะไร
เดี๋ยวจะเป็นคนดูแลแม่กับน้องเอง
พร้อมกับลงภาพการเดินทางพาพ่อกลับบ้าน
ถึงแม้จะเป็นเรื่องเศร้าแต่ภูมิใจในชายชาติทหาร
ที่ทำงานเพื่อชาติจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตครับ ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในส่วนของการค้นหาเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไป

มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ